เงินวันนี้จะพาไปดูสวนดอกสลิดหรือว่าดอกขจร
ชอบเรร่อนร้องเพลงแลกเศษเงิน
จ้ะ อันนั้นวันนี้พกพเนจร
แต่นี่คือดอกขจรคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าปลูกบนพื้นที่เล็ก
แต่สร้างรายได้งามให้กับเกษตรกรนะครับ
ถามคำเดียวปลูกยากไหม
ไปหาคำตอบกันในช่วงของเกษตรทำเงิน
ได้ง่าย เกษตรกรพลิกพื้นดินหลังบ้านหนึ่งไร่
ปลูกผักสวนครัวแบบผสมผสาน
สร้างรายได้เสริมแบบงาม
ด้วยการปลูกผักสลิดหรือผักขจร
เก็บผลผลิตจำหน่ายมีตลาดรองรับด้วยนะครับ
เกษตรกรเขาทำได้อย่างไร
ชวนชาวตลอดข่าวมาที่สวนดอกสนิทสวนการ์ตูนชัยภูมิ อยู่ที่บ้านโป่งขุนเพชร ตำบลโป่งนก อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ เจ้าของสวนก็คือ คุณสุรชัยศรีจาดผู้อำนวยการโรงเรียนภูแลนคาวิทยายน ท่านผอได้ปรับเปลี่ยนพื้นที่สวนหลังบ้าน ซึ่งเคยปลูกมันสำปะหลัง หันมาทำแปลงปลูกผัก
หรือผักขจรและผักสวนครัวชนิดต่างๆรวมถึงเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ปลากุ้งฝอยหอยขมกบและอื่นๆ

เรียกได้ว่าอยู่แบบปลอดสารเคมี
ท่านผอจะออกมาเก็บดอกสลิดด้วยตัวเองแบบนี้ทุกครั้ง
ผมเลยอยากรู้ว่าเก็บเพื่อไปขายเนี่ย
ต้องเลือกเก็บดอกแบบไหนครับ

แล้ววันนี้เก็บแถวนี้พรุ่งนี้เก็บแถวนู้น
ประมาณวันละสิบโลได้โลละหนึ่งร้อยบาท
อาจจะมีพ่อค้ามารับถึงที่เลย
ดอกสลิดจากสวนหลังบ้านบนพื้นที่หนึ่งไร่
ที่เลือกเก็บไปขายก็ขายได้ทั้งดอกตูมและดอกบาน
เพราะชาวบ้านที่นี่นะเขาชอบไม่เหมือนกันครับ
บางคนก็ชอบผัดบางคนก็ชอบแบบ
ลวกจิ้มกินกับน้ำพริกไง
ที่แน่นะขายได้ง่ายด้วย
เพราะมีพ่อค้าและแม่ค้าเนี่ยนะฮะ
มารับซื้อถึงที่เลยครับ

ขายได้อยู่ที่วันละ หนึ่งพันถึงสองพัน บาทเลยนะครับ
จะได้ในราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาท
ท่านผอเนี่ยก็ไม่ได้ขายแค่ดอกสลิดนะครับ
ยังมียอดพันธุ์หรือกิ่งชำของดอกสลิด
ขายในราคาต้นละ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทอีกด้วยครับ
รวมแล้วนะรายได้เสริมจากแปลงเกษตรสวนหลังบ้านเนี่ย
ก็สร้างรายได้ในแต่ละเดือนกว่า สามถึงสี่หมื่น บาทเลย

ที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ โอ้โหเจ้าดอกขจรนี่ดีจริงๆ เห็นบอกว่าทางภาคอีสานเขาเรียกว่าดอกจิกนะ โอ้ กลางๆหน่อยแต่ถ้าเป็นโอ้โหโพโพดำนี่ยังไงก็ชนะ โทรหาใครอะ เออ ใช่ใช่เหรอ ถ้าดอกจิกคือแต้มจะน้อยตำรวจ